เรามาดูปัญหาภัยแรงกันหน่อยนะฮะภาคใต้กับภาคอีสานเริ่มเจอหนักแล้วนะครับ
โดยที่เฉพาะจังหวัดนครราชศรีมาน้ำในอ่างเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วครับ
ต้องปิดแล้วก็ไม่ได้มีการแจกจ่ายให้กับเกษตรกรด้วยนะครับ
ภัยแรงอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมายังคงขยายวงกว้างนะฮะ
ล่าสุดปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำลำฉมวกนะครับอยู่ที่หมู่ที่หกตำบลนิคมอำเภอพิมาย
ปริมาณน้ำเหลือประมาณสักสิบห้าล้านลูกบาทเมตรจากความจุทั้งหมดสามสิบสองล้านลูกบาทเมตรครับ
นางเล็กชายสิทธิ์เกษตรกรในพื้นที่บอกว่าปีที่ผ่านมาฝนทิ้งช่วงค่อนข้างนาน
ทำให้ไม่มีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำลำฉมวกนะครับเจ้าหน้าที่ต้องอ่าปิดนะฮะ
ประตูระบายน้ำนะครับดังนั้นปีนี้เกษตรกรหลายคนจึงไม่มีน้ำสำหรับการปลูกข้าวนาปรัง
เหมือนทุกปีที่ผ่านมาหน้าแรงปีนี้ยังคงต้องทิ้งดินเอาไว้ว่างเปล่า
เพราะว่าไม่มีน้ำทำนานะครับทางด้านของนายเสถียรชัยสิทธิ์นายกสมาคมผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำลำฉมวกก็บอกว่า
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะเปิดประตูของอ่างเก็บน้ำให้กับเกษตรกรได้
เนื่องจากว่าต้องเก็บน้ำเอาไว้สำหรับในการผลิตน้ำปลาปลาให้กับชาวบ้านในสามอำเภอได้ใช้อุปโภคและบริโภคในช่วงของหน้าแล้งปีนี้
ถ้าเกิดว่าเอาไปทำการเกษตรก็จะไม่มีน้ำกินน้ำใช้ต่อไปนะครับ ส่วนที่บุรีรัมย์แล้งหนักเหมือนกันคุณผู้ชม
ราชกำลังได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่าน้ำในสระน้ำสาธารณะหนองกงปิง
สภาพตื้นเขินเป็นขุ่นโครนนะครับแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำปลาปลาหล่อเลี้ยงชาวบ้านเลยที่นี่
ซึ่งคาดว่าน่าจะสูบขึ้นไปผลิตน้ำปลาปลาได้ไม่ถึงสิ้นเดือนนี้ก็จะหมดแล้ว
แล้วก็ปัญหาซ้ำซากก็คือขนาดนี้ห้วยหนองครองบึงตามธรรมชาติในพื้นที่ก็แห้ง
ทำให้วัวควายของเกษตรกรนั้นที่เลี้ยงไว้สองร้อยตัว

เกษตรกรจำเป็นต้องนำวัวควายลงไปกินน้ำในสระสาธารณะหนองกงปิง
ทำให้ทั้งคนทั้งสัตว์ต้องแย่งน้ำกันใช้

แม้สภาพจะเป็นขุนโครนแบบนี้ไม่สะอาดก็ตาม
ชาวบ้านก็วอนเลยละกันหน่วยงานภาครัฐครับ
นำน้ำสะอาดไปแจกชาวบ้านหน่อยเถอะ

เพราะว่าไม่อยากไปแย่งวัวควายกินน้ำในสระนี้
พร้อมทั้งอยากให้เข้าไปสำรวจขุดลอกครอง
ขุดลอกหนองกงปิงอันนี้นะครับ
ให้สามารถเก็บน้ำได้มากขึ้นเพราะมันตื้นหมดแล้ว
เพื่อให้มีน้ำในการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปี
เพราะที่ผ่านมาประสบกับปัญหาภัยแรงซ้ำซากมาสามปีติดต่อกันแล้ว

ใช่ค่ะน้ำอุปโภคบริโภคนี่สำหรับคนก่อนนะ
ส่วนสัตว์เขาก็จะได้ไปกินน้ำอยู่ในหนองแห่งนี้นะคะ